คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องเฮงปังนะคะ

บอกเลยคนนี้ขวัญใจเอเชียตัวจริงนะคะ

ด้วยความที่แบบว่าหน้ามาแล้วก็ผมยาวแบบนี้นะคะ

คนแรกเลยเขาบอกว่าหน้าเหมือนกัน

ด้วยความทรงผมไงหน้ามา ก็มา โคฟเนาะ อืม
และทำมีแบบปลอยหวานเป็นแบบผมสีแบบนี้ด้วย

นี่มันลิซ่าชัดเลยนะคะ

เหมือนนะคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งนะคะ

โซเชียลแชร์เยอะมากเพราะว่าน้องเนี่ยค่ะมีลุคนึงที่แบบทำออกมาโอ้โห
คล้ายเลยเหมือนลิซ่าเลยนะคุณผู้ชมอะให้ดูเลยเนี่ยค่ะทางซ้ายเนี่ยเป็นน้องพลอยไพลินนะคะ
พลอยไพรินเคยเป็นนางเอกของมาริโอเล่นหนังด้วยกันนะคะ สุขสันต์วันโสด
ใช่นะคะแล้วเจ้าตัวเคยไปสัมภาษณ์อยู่นะเขาบอกว่าจริงหนูก็ขอสวยแบบหนูแหละค่ะ
แต่ก็ชื่นชมนะคะลิซ่าเป็นแบบไอดอลอยู่แล้ว
รูปนี้ก็เหมือนมากเลยนะต่อกันที่รุ่นเล็กกันบ้างดีกว่าค่ะรุ่นจิ๋วค่ะ
น้องมะลิสหวงของเรานี่เองคนนี้นะบอกเลยว่า inner เนี่ย
ก๊อปปี้พี่ลิซ่ามาเลยเพราะว่าพี่ลิซ่าเนี่ยมันอยู่ในดวงใจ
เออเป็นไอดอลชอบโพสต์อยู่บ่อยๆนะคะ แฟชั่นเสื้อผ้าท่าเต้น
น้องเนี่ยทำไม่พร่องเลยนะ หลายๆคนก็ชื่นชมในความสามารถนะจ๊ะอืม
มันมีอยู่ชุดนี้คุณผู้ชมดูสิคะโอ้โห inner ได้นะ ได้ได้
โตขึ้นนี่เตรียมสัมภาษณ์เลยเนาะ ค่ะใช่ค่ะโอ้น่ารักทุกคนเลยนะ